ตากผู้ชายคนหนึ่งก็คลุมคลั่งเหมือนกันนะครับ
ขังตัวเองอยู่ในบ้านสองวัน ค่ะ

ต้องมาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานพอสมควรทีเดียวนะฮะ

ผู้ชายคนนี้ที่ขังตัวเองในบ้านเนี่ยจะเสื้อสีเหลืองนะอยู่ด้านในนะ
ครับ คือก่อนที่เจ้าหน้า
จะประชิดตัวขนาดนี้เขาจะยืนอยู่พักหนึ่ง
มันจะมีภาพก่อนหน้านี้นะครับเขาจะยืนอยู่พักหนึ่งนะครับ
เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นี่เป็นภาพช่วงที่ประชิดตัวไปแล้วนะครับคือ
กว่าจะเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมครับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสองปีนะฮะ
คือมีไขควงอยู่ในมือนะครับขังตัวเองในบ้านสองวัน
คลุ้มคลั่งด้วยญาติญาติไม่กล้าเข้าบ้าน
เข้าบ้านไม่ได้เลยนะครับญาติต้องไปบอกกับเจ้าหน้าที่
เจรจาอยู่ชั่วโมงกว่าไม่เป็นผลสุดท้ายต้องงัดประตูก่อน
แล้วก็เข้าไปแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ข่มขู่นะ
บอกใครเข้ามาจะทำร้ายหมดนะฮะต้องเจรจากันอยู่แบบโอ้โห
นานพอสมควรนะฮะ
บ้าเนี่ยมันจับบ้าเหรอ พี่ถือไขควงใครจะกล้าเดินเข้าไปแล้วเขาไม่กินกาแฟ คุณมาบุกบ้านมึงอย่างเงี้ยคุณมากวนนั่นแหละโอ้ พี่ เขาไม่ได้ทำอะไร เออกลัวมัน มั่นใจเอา
ใจกูเอาหัวเป็นประกัน มึงเอาไขควงวางไว้ แล้วก็เขาก็แล้วก็เขาก็ไปหามึงก็มึงก็ออกมาก็ให้มันก็จบ
สุดท้ายก็เลยต้องรอจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เผลอแล้วก็ประชิดเข้าไปด้านในเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ถึงตัวนะครับก็เป็นภาพอย่างที่ท่านดูไปก่อนหน้านี้นะครับ
มี เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะถูกไขควงของผู้ชายคนนี้เฉียวโดนแขนเข้าไป
ช่วงจังหวะเข้าไป รวบตัวนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นคุณป้านะคุณป้าของผู้ชายคนนี้
บอกว่าหลานชายเนี่ยตอนวัยรุ่นเสพยาเสพติดหนักมาก
เสพยาแบบมียาเสพติดกี่แบบเนี่ยหลานเสพหมด

มีอาการทางจิตประสาทนะครับจากผลของยาเสพติด
พาไปบำบัดก็แล้วนะฮะบำบัดเสร็จออกมาไม่เสพยาแต่ดื่มเหล้า
เนี่ยก็วนอยู่อย่างนี้ล่าสุดก็คือดื่มเหล้าหนักมาก
คลุ้มคลั่งขู่ทำร้ายทุกคนในบ้านต้องพากันออกจากบ้านมาหมดนะฮะ
วันก่อนป้ากับอาก็ที่เป็นเจ้าของบ้านออกไปทำงานด้วย

หลานก็อยู่ในบ้านก็คลุ้มคลั่งไปหมดนะฮะพูดคุยอะไรยังไงก็ไม่ยอม
ตะโกนตะเกินจะทำร้ายคนนู้นคนนี้ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่มามาช่วย
แต่ป้าบอกว่ากลัวเหลือเกินฮะกลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ย
คือไม่รู้ว่าเนี่ยอะเจ้าหน้าที่ถ้าพาไปสงบสติอารมณ์อ่า
บำบ่งบำบัดอะไรก็ว่ากันไปเข้าโรงพยาบาลออกมาก็ต้องมาอยู่ด้วยกันอีก
แล้วจะยังไง เพราะพ่อกับแม่ของหลานชายเสียชีวิตหมดแล้ว นะคะ
เหลือแต่ป้านี่แหละที่เป็นญาติคนเดียวที่ดูแลอยู่
คือหัวอกคุณป้านะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วล่ะใช่ไหมว่า
ถ้าเขากลับมาเที่ยวนี้เนี่ยเขาจะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงหรือเปล่า